ไปดูพระพุทธรูปโบราณกันบ้างดีกว่าแต่ว่ามาในรูปแบบที่แปลกตาจริง
เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปนอนในโลงอายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีค่ะ
วันนี้ครับเรามา กราบ พระพุทธ รูปปาง แปลกที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นนะครับนี่ต้องว้าวแน่ ๆค่ะพา คุณผู้ชม
เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในโรงพระบรมศพครับ มีพระพุทธบาทยื่นออกมาจากโลงพระศพ
แล้วโลงพระศพนี้ครับมีความอันซีนก็คือว่า เปิดฝาโลงไว้ด้วยนะครับ
ด้านในนี้ ก็เป็นพระพุทธเจ้า นอนหงายอยู่ครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในพุทธประวัติ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เจ็ด วันครับ
นี่ค่ะแปลกตาจริง ไม่ใช่พระพุทธ รูป ปาง ที่นอน ถูก ไหมไม่ใช่ พระพุทธรูป ที่เราเคย เห็นนอนตะแคง ถูกไหมคะสวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ ที่วัด สัพยาวัฒนารามจังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ในวิหารหลังนี้
แต่ว่านอนอยู่ในโรงศพ อันนี้แปลก แต่นอนในโรงเลยค่ะ
จริงค่ะนี่ค่ะตามเพจดังที่ชื่อว่าตั้มเฟสไทยสตอรี่ไปกันที่วัดสัพพยาวัฒนารามนะคะ
อยู่ที่ตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธไปกราบไหว้พระพุทธรูปหนึ่งเดียวในไทยค่ะ
พระพุทธรูปนี้มีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีนะคะ
เรื่องราวก็คือว่าสาเหตุที่ผู้สร้างทำพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปนอนในโลงเนี่ย
เพราะว่าเขาจำลองเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านี่แหละ
จำลองเหตุการณ์วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวัน โอ้นี่ไง
ท่านดับขันไปแล้วเจ็ดวันก็มันนอนอยู่ในโลงนี้นะคะ
ก็พูดได้เลยว่าหาดูยากสุดนะเอาใครเคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหม
นี่แหละถือว่าเป็นองค์ แรกและ องค์ที่ มีหนึ่งเดียว ในไทยด้วยนะคะมีพระ พุทธบาทยื่นออกมา จากหลุมพระศพ
ใคร อยากจะ ไปดู ไปเห็นกับตาไป ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้ว หลวงพ่อโสธ นี้ครับมีความunseen ก็ คือว่า
ไปวัดนี้เลยวัดสัพยาวัฒนารามจังหวัดชัยนาท อ๋อที่ชัยนาทนะ
บางคนไป ชัยนาธมุ่งหน้า แต่จะไป เจอกับ นอนหงายอยู่ครับ ซึ่ง เป็น เหตุก
ส้มฉุน นั่นไง จนลืมที่อื่นไปแล้ว

เออมีเออใช่สวนนกเหงาแล้วนะ
ไปเที่ยวสวนนกชัยนาธบ้างนะ
ยังมีหลายที่เนาะสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาธนะคะ